รื่องของการติดเชื้อโควิด สิบเก้า

ซึ่งจัดปาร์ตี้กันที่เกาะลันตาที่กระบี่
แล้วก็มีสาวเอ็นอะไรที่คนวิพากษ์วิจารณ์หนักเลย
บอกว่าพวกคุณปาร์ตี้สังสรรค์กัน
จนทำให้ติดโควิดสิบเก้าโควิดมันถึงลาม
แต่ว่าในกลุ่มเองนะเขาก็มีการโพสต์

ถูกต้องคือถ้าเกิดว่ารู้มาก่อนว่ามันเป็นแบบนี้
เขาก็จะไม่จัดงาน เออนะครับ
แต่ทีนี้ฮะที่สงขลานะครับ

ทางคณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยสงขานครินทร์
อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับ
ออกหนังสือด่วนระบุว่ามีอาจารย์คณะวิทยาการจัดการ
ขณะที่ทางมหาวิทยาลัยได้มีคำสั่งด่วน
งดการเรียนการสอนในชั้นเรียนทั้งหมดแล้ว
โดยให้ปรับมาใช้การเรียนการสอนแบบออนไลน์แทนนะครับ
ก็ทีนี้อาจารย์คนที่ติดเชื้อนั้นตอนนี้อยู่ระหว่างการดูแลของหมอ
ส่วนนักศึกษาที่อยู่ในหอพักในมหาวิทยาลัยนะฮะ
ตอนนี้ทางผู้ปกครองบางท่านก็ได้มารับกลับบ้านไปแล้วนะครับ
อาการของอาจารย์ท่านนี้นะครับ
ก็พบว่าติดเชื้อโควิดสิบเก้า
ทีนี้ก็ต้องดูนะครับเรื่องของการระบาดในพื้นที่มหาวิทยาลัยตอนนี้มีอาจารย์บุคลากรนักศึกษาที่เข้าข่ายต้องตรวจ
อีกจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ คน ล่าสุดผลตรวจหาเชื้อ หนึ่งร้อยห้าสิบ คนเนี่ยนะฮะก็ออกมาเป็นลบ ไม่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า
แต่ยังคงต้องกักตัว สิบสี่ วัน เพื่อเฝ้าดูอาการต่อไปนะครับ
ทั้งนี้มีรายงานจากแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้นะครับ
ระบุว่าอาจารย์ท่านนี้น่าจะติดโควิด
มาจากการร่วมรับประทานอาหารกับเพื่อน
หรือคนรู้จักในกลุ่มบิ๊กไบท์
ที่เดินทางกลับมาจากงานเลี้ยงสังสรรค์ที่เกาะลันตาที่จังหวัดกระบี่
และติดโควิดมาโดยไม่รู้ตัวนะครับ
อันนี้ก็เป็นเรื่องของการกระจายเชื้อจากกลุ่มปาร์ตี้บิ๊กไบท์นะฮะ
ส่วนสถานการณ์โควิดสิบเก้าที่สมุทรสงครามนะฮะ
โดยศูนย์โควิด สิบเก้า ของจังหวัดได้รายงานพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า
อีก สิบเอ็ด ราย เป็นคนไทยทั้งหมดที่ไปสัมผัสพื้นที่เสี่ยงตลาดกุ้ง
สมุทรสาครทั้งหมดนั้นรักษาตัว
โรงพยาบาลสมเด็จพระพุทธเลิศล่านะครับ
เจ้าหน้าที่เข้าไปควบคุมสอบสวนการแพร่ระบาดของโรค
จำนวน ห้าร้อยสิบหก ราย เข้าเกณฑ์ต้องตรวจหาเชื้อ สามร้อยสิบห้า ราย
มีผู้เสี่ยงสูงเก้ารายนะครับ
ขณะที่ทางจังหวัดสมุทรสงครามได้ออกมายืนยันบอกว่า
ตอนนี้จังหวัดไม่ได้ล็อกดาวน์ไม่ได้ปิดจังหวัด
แต่ได้ดำเนินการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดในพื้นที่ของจังหวัดนะครับ
โดยปิดพื้นที่สถานที่ที่มีการติดเชื้อ
หรือพื้นที่เสี่ยงเท่านั้นนะฮะ
แล้วก็ขอความร่วมมือจากประชาชนในการงดจัดกิจกรรมที่รวมคนจำนวนมาก
งดเคลื่อนย้ายแรงงานต่างด้าว
แล้วก็ให้ปฏิบัติตามกฎตามระเบียบของคณะกรรมการ
ในการควบคุมโรคโควิด สิบเก้า ของทางจังหวัดสมุทรสงครามด้วยนะฮะ
พื้นที่ของสมุทรสงครามก็ถือว่าเป็นพื้นที่ระดับ
พื้นที่ในการควบคุมนะครับพื้นที่ที่ติดกับสมุทรสาครด้วยนะฮะ
แล้วก็มีผู้ติดเชื้อโควิดมากกว่าสิบคนนะครับ